ไปตามหาคุณตาอายุแปดสิบสี่ปีกันหน่อยครับ
ท่านหายออกจากบ้านไปอย่างลึกลับ
ชาวบ้านเชื่อว่าสิ่งลี้ลับบังตาเอาไว้แน่

หมอดูบอกว่าต้องรอครบหนึ่งสัปดาห์ก่อนนะ

ช่วงกลางดึกตลอดทั้งคืนเลยนะที่ผ่านมานะ
ที่บ้านดุงอุดรธานีกู้ภัยออกตามหาในเติม
หาริกันอายุแปดสิบสี่นะฮะท่านอยู่ชุมชนศรีพดุงนะครับบ้านดุง

คือภรรยาแจ้งว่าเนี่ยออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
แต่เดินเข้าป่าหลังวัดกลางทุ่ง
แล้วก็อดีตภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเรียกไปหาเขาเล่าแบบนั้น
นะฮะหลายฝ่ายก็ตามหาคุณตาตลอดทั้งคืนแต่มันไม่เจอนะครับ
คืออดีตภรรยาเนี่ยนะฮะเชื่อว่าทุกคนเชื่อว่าอดีตภรรยาที่ตายไปแล้วเนี่ยไปบังตาเอาไว้
การค้นหาเป็นไปอย่างต่อเนื่องบ่ายวันนี้นะครับกินเวลายาวมาเนี่ย สิบสองชั่วโมง
ทีมค้นหาเดินเลาะทุ่งนาไปแล้วก็ลำห้วยหลังวัดกลางทุ่ง
คือแจ้งว่าไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ทุกคนบอกว่าอย่างนั้นไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น
น่าจะยังมีชีวิตอยู่บ่ายสองโมงครึ่งเจอแล้วเจอคุณตาเติม
นอนอยู่ใต้ต้นไผ่นะฮะข้างริมลำห้วยเนี่ยนะครับที่วัดกลางทุ่ง
คุณตาดูอิดโรยเพราะว่าโอ้โหตั้งแต่เมื่อคืน
คงไม่ได้กินอะไรเลยแต่สีหน้าสีตาเนี่ยครับ
นี่ครับคุณตาฮะก็ยังปกติอยู่
คุณตาบอกว่าโอ๊ยนอนอยู่ตรงนี้นานแล้ว
เนี่ยมีคนมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะเอาลองฟังคุณตาฮะ
มาแล้ว กลับมาแล้ว

คนน่ะให้พรกับเพื่อน ได้ตัวไหนมาคืน
ได้จักตัวได้เลขตัวไหน ได้ได้อะไรนะปู่ เพิ่นมาบอกเลขเพิ่นบอกปัญหา บอกปัญหาบอกเพิ่นให้ปัญหาว่าแบบไหน
โอ้โหพอ
เจอคุณตานี่มาทักทายคุณตากันใหญ่เลยนะคะ

เดี๋ยวกู้ภัยก็จะพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงครับ